ไปที่วัดไอ้ไข่ปรากฏว่าคนที่ไปจุดประทัดเพื่อแก้บนเนี่ยนะฮะ
เขาโอ้โหมองขึ้นไปบนท้องฟ้าตื่นเต้นตกใจครับคุณผู้ชม
เห็นไหมฮะว่าควันมันลอยขึ้นไปเป็นรูปอะไร
หลายคนมองว่าเป็นรูปไก่ชน
ซึ่งไก่ชนเป็นสิ่งที่ไอ้ไข่ชอบมาก
ใครที่เอาไก่ชนไปถวายไอ้ไข่หรือว่าไปบนบานไอ้ไข่
มักจะให้พรให้สมปรารถนา
นี่แหละครับเขาบอกเขาเชื่อนะว่าควันที่เกิดขึ้นเป็นรูปไก่ชน
นะฮะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะที่วัดเจดีที่ตำบลสำเภา
อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
มีคนแห่ไปจุดประทัดแก้บนไอ้ไข่
บางคนจุดเป็นร้อยนัดเป็นพันนัดเป็นหมื่นนัดเลยนะฮะ
แต่ที่สร้างความแตกตื่นและฮือฮานะฮะ
จากกลุ่มควันที่มันลอยขโมงขึ้นสู่ท้องฟ้าสูงกว่าสิบเมตร
มีลักษณะเป็นรูปปั้นไก่ชนขนาดใหญ่
ซึ่งเป็นสิ่งของแก้บนที่ไอ้ไข่ชื่นชอบ
ชาวบ้านผู้มีศรัทธานะครับก็บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทุกคนเชื่อว่าเป็นปฏิหาร
เพราะสมัยที่ไอ้ไข่มีชีวิตอยู่ชอบชนไก่อยู่แล้ว
เห็นได้จากชาวบ้านที่มาบนบานสารกล่าวก็จะนำรูปปั้นไก่ชนมาแก้บนนะครับ
นักเสี่ยงโชคเขาเห็นแบบนี้เขาเลยถ่ายภาพโพสต์และแชร์ในโลกโซเชียล
โอ้โหให้คนได้เห็นปฏิหารกันนะครับ
ส่วนที่เพชรชบูรณ์ชาวบ้านแห่ไปดูคางคกครับ
คางคกตัวนี้มีลวดลายประหลาดแน่นะฮะ
ซึ่งหลานชายของนายเอกลักษณ์ศรีตกอายุ ห้าสิบแปด ปีอยู่บ้านเล็กที่ เก้าสิบสอง หมู่
บ้านสันติศุกร์ตำบลน้ำร้อนอำเภอวิเชียนบุรี
มาพบคางคกตัวนี้นำมาเลี้ยงไว้
ตัวนี้นะฮะมีขนาดเท่ากำปั้นหัวมันมีสีแดงคล้ายเป็นปานเลยนะแปลกดี
ใต้ท้องเนี่ยพอหงายตัวมาแล้วมันมีลวดลายครับ
บางคนเพ่งมองบอกว่าเป็นลายตัวเลขสี่หนึ่งบ้างแหละสี่หกบ้างแหละนะฮะ
ส่วนงวดที่แล้วนะครับคุณเอกลักษณ์เจ้าของคางคกตัวนี้
ก็พบเลขใต้ท้องคางคก ห้าสาม นำไปซื้อสลาก
ก็เลยเชื่อว่างวดนี้เดี๋ยวคางคกตัวนี้จะให้โชคให้ลาบอีกแน่นอนนะครับ
แล้วก็ปิดท้ายกันนิดกันหน่อยนะฮะที่สำนักสงฆ์หนองหินฮาว
จังหวัดหนองบัวลำพูมีชาวบ้านทยอยไปขอ ขอโชคขอลาบนะครับ
ไหว้ขอโชคขอลาบจอมปลวกที่ดูคล้ายกับเสียญพญานาคตรงนี้นะฮะ
คือจอมปลวกนี้เริ่มก่อตัวมาตั้งแต่ช่วงเข้าพรรษา ค่ะ
แล้วก็ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยจนกระทั่งนี่แหละครับ
จอมปลวกลักษณะคล้ายกับเสียญพญานาค
ชาวบ้านนะฮะยังเล่าให้ฟังบอกงวดที่ผ่านมามีคนเห็นตัวเลขบนจอมปลวกนี้
แล้วก็นำตัวเลขไปเสี่ยงโชคก็ถูกรางวัลสมใจนึกไปตามกัน
ส่วนในงวดนี้ได้เลขเด็ดก็คือห้าเจ็ดสี่นะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องบอกคุณผู้ชมนะฮะ
แล้วแต่ความเชื่อนะครับแล้วก็เป็นเรื่องประหลาดที่เกิดขึ้นนะฮะ